ไปดูเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันบ้าง
โควิดจะเรียกว่าซาไหม
ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้

ล่องแพรลำน้ำวางที่ภาคเหนือกันดีกว่า

ไปค่ะเตรียมกระเป๋าเตรียมอุปกรณ์

ช่วงวันหยุดยาวแน่เลย ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ

ก็ไปท่องเที่ยวกันแบบนี้ทั้งครอบครัวเลย
บรรยากาศที่อำเภอแม่วาง

มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพร่กันคึกคัก
หลังจากที่สถานการณ์โควิด

อากาศมันเริ่มร้อนแล้วเข้าสู่หน้าร้อน
ก็อยากจะไปเที่ยวธรรมชาติ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำให้สดชื่นหน่อยใช่ไหม

หลายคนไปไปเที่ยวกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า

บางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องรอคิวกันหน่อย

คือทางผู้ประกอบการเขาก็มีการรองรับ

มันไม่น่าจะปล่อยให้เข้ามาได้หลายคนแบบนี้
ผู้ประกอบการเขาก็ต้องบริหารจัดการ

เห็นว่าเออตรงนี้คนเยอะแล้ว
เขาก็ไปหาสถานที่พักที่อื่นเอง

บางส่วนก็เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มมาเองเหมือนกัน

นั่งตั้งวงดื่มกิน

พื่อความผ่อนคลายสบายใจ

อาจจะมีฝนตกหน่อยในพื้นที่
ภาคเหนือตอนล่างซึ่งเชียงใหม่เนี่ย

ก็ยังคงเป็นเรื่องของอากาศที่ยังคง
หนาวเย็นอยู่ในบางพื้นที่นะคะ
แต่ยังเป็นช่วงบรรยากาศที่เรียกได้ว่า

ช่วงมีนาเมษาแบบนี้คนกำลังจะไปเที่ยวกัน

ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไปได้นะ

เขาให้ทำอะไรยังไงบ้างก็ปฏิบัติตามกฎ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด

แต่บอกแบบนี้แล้วกันตามน้ำตกต่างแบบนี้

อันนี้ถูกต้องอย่าไปทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเนอะค่ะ